ก็มีอดีตสามีไปดักจี้อดีตภรรยา
แล้วก็ลากเข้าป่าเพื่อจะไปข่มขืน
คือจริงคู่นี้เขาเลิกลากันมาแล้วหกถึงเจ็ดเดือนนะครับ
ตำรวจสพชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายใช้มีดจี้คอผู้หญิง
ที่อยู่หน้าบ้านซึ่งอยู่หลังโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอชนแดนแล้วก็บังคับให้ฝ่ายหญิงเนี่ย
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปด้วยกัน
ก็พยายามตามเข้าไปช่วย
ฟังเสียงชาวบ้านเล่าให้ฟังหน่อยครับ
พอได้ยินเสียงมันร้องผมก็วิ่งมาวิ่งมาแล้วก็เห็นตัวไอ้นี่น่ะ
ยืนคุมอยู่บอกมีดจี้บอกลุกลุกลุก

บ้านแถวนี้ก็ไม่มีผู้ชายอยู่มีแต่ผู้หญิง

เออนะครับก็ตำรวจได้กระจายกำลังกันตามค้นหาเลยนะครับ
เพราะว่าอยากจะช่วยฝ่ายหญิงออกมาให้ได้นะครับ
ก็ต่อมาก็รู้แล้วผู้ก่อเหตุคือใคร
ผู้ก่อเหตุก็คือนายพะเนียงอายุห้าสิบหกปี
เป็นชาวตำบลชนแดนอำเภอเพชรชบูรณ์นี่แหละครับ
แล้วก็เป็นอดีตสามีของฝ่ายหญิง
ส่วนฝ่ายหญิงที่ถูกจี้ถูกฉุดตัวไปเนี่ย
ก็คือนางน้อยอายุห้าสิบปีเป็นชาวตำบลชนแดน

ซึ่งก็เลิกรากันไปแล้วกับผู้ชายคนที่มาดักจี้

แล้วก็ฝ่ายหญิงก็มีสามีใหม่แล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มนายพเนียงได้
ก็มีมีดทำครัวยาว สิบสอง นิ้วเป็นอาวุธด้วยนะครับ
คือนายเนียงสารภาพว่ามาดักรออดีตภรรยา

พอสบโอกาสก็ใช้มีดจี้คอ
บังคับให้อดีตภรรยาขึ้นรถจักรยานยนต์มาด้วย
แล้วก็พามาหลบอยู่ในบ้านร้างในสวนมะขาม
จากนั้นนะครับก็ลงมือข่มขืนอดีตภรรยา
จนสำเร็จความไคร้ด้วยนะคุณนะ
หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงก็ควบคุมตัวนายเนียง
ได้พร้อมกับอาวุธที่ทำครัวที่ใช้ในการจี้นะครับ
แล้วก็ทีนี้เบื้องต้นนำตัวนายเนียงไปที่โรงพักแจ้งข้อหาครับ
ใช้อาวุธมีดข่มขืนใจผู้อื่นกระทำการใด
โดยทำให้เกิดความหวาดกลัวว่าจะเกิดอันตรายแก่ชีวิต
แล้วก็นวงเหนียวกักขังผู้อื่น
แล้วก็เรื่องของข่มขืนกระทำชำราวนะครับ